พิธีผีมดผีเมงหรือฟ้อนผีมดผีเมงนั่นเอง เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวล้านนาเขานะคะทางภาคเหนือเลยพิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการฟ้อนรำสังเวยผีบรรพบุรุษ เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจากชาวมอญนะ ดูจากการแต่งก เฮ้ย ครับ อืม
อะไรต่างแบบนี้เขามีการจัดพิธีกรรมนี้เพื่อเขาถวาย
ในการทำบุญแล้วก็ระลึกถึงเหล่าบรรพบุรุษ
คอยปกป้องปกปักรักษาดูแลลูกหลานอยู่ในตระกูล
รวมไปถึงดูแลคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี
ซึ่งภายในงานก็จะมีเก้าผีหรือว่าผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่

จะมาให้พรกับลูกหลานในการทำพิธี
บางคนมีการผูกข้อไม้ข้อมือบ้างตามที่เราเห็นกันไปนะคะ
มันเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อของชาวล้านนา
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะคะ
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตามความเชื่อส่วนบุคคล

ใช่ค่ะเป็นเหมือนงานประจำปีของเขา
เพื่อความแบบว่าสบายใจแล้วก็รำลึกถึงบรรพบุรุษไง